นี้ค่ะจะมีโพสต์ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคหลายโพสต์เลยนะคะ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะของการเตือนสติประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่นำพญานาคมาบูชา

นี่ค่ะก็มีข้อความที่ระบุว่าในตำนานความเชื่อของพระพุทธศาสนา
พญานาคคือสัตว์เดรัจฉานทำไมถึงพากันไปกราบไหว้บูชาสัตว์เดรัจฉานกันอยู่ได้
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าอัตมาสงสัย
หมาที่บ้านยังมีคุณมากกว่าอย่างน้อยหมาก็ช่วยเฝ้าบ้านให้โยมได้นะ
พญานาคเฝ้าบ้านให้โยมได้หรือเปล่า
ถ้าจะบูชาพญานาคบูชาหมาที่บ้านเถอะมันซื่อสัตว์ด้วยรักเจ้าของด้วย
มีโพสต์หนึ่งค่ะของพระมหาภัยวันนะคะ ครับ
เป็นภาพเหมือนกับมีพญานาคนาคน้อยอยู่ในบาทพระพุทธเจ้า
ทีมข่าวก็เลยไปถามว่าภาพภาพนี้มันหมายถึงอะไรเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าหลวงพ่อท่านก็จะพยายามเล่าถึงความเป็นมาของพญานาค กับพระพุทธศาสนา ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยอะไรด้วย
จะได้ถ่ายทอดให้กับทุกท่านหรือว่าน้องหนูฟังด้วยนะครับ
พระมหาภัยวันท่านก็เล่านะครับบอกว่าเรื่องราวมีอย่างนี้ฮะ
ในอดีตการสมัยพุทธกาลเนี่ย
เรื่องราวมีอยู่ว่ามีชฎิลสามพี่น้องโดยเฉพาะ อุรุเวล กัสสปะนะครับ
ซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่เป็นหัวหน้านักบวชที่ชาวเมืองราชครึนับถือมาก
ท่านผู้นี้ประกาศตนเป็นผู้วิเศษเป็นพระอรหันต์บำเพ็ญพรตบูชาไฟนะครับ
เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปถึงนะครับแล้วก็ตรัสขอพักอาศัยในโรงไฟ
พวกชะดินก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เป็นอันตรายแก่ผู้ที่จะไปอยู่อาศัยภายในโรงไฟ
เพราะว่ามีพญานาคหรือว่ามีพญางูใหญ่มีพิษร้ายกาดอาศัยอยู่ในนั้นนะครับ
ชดินจึงนึกในใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงอวดดีไม่กลัวอันตราย
ตามท้องเรื่องในหนังสือ พระปฐมสัมโพธิกถากล่าวว่า
เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเสด็จเข้าไปประทับภายในโรงไฟ
ปรากฏว่าพญานาคมีจิตทุกโทมนัส คือโกรธมากนะฮะ
ก็เลยพ่นพิษใส่พระพุทธเจ้า
ซึ่งหมายถึงการเข้าชาญชนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งบันดาลให้เกิดเปลวไฟขึ้น
จากกายได้ นะฮะ พิษของพญานาคและเปลวเพลิงจากเตโชกสิณเนี่ย ค่ะ
ของพระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นเป็นแสงแดงสว่างขึ้นมา
แล้วก็เผาผลาญโรงเพลิงนั้น
ให้แบบแหลกละเอียดไปเลยนะฮะ
นี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
พวกชะดินก็ได้เห็นแสงเพลิงก็
ทำไมพระสมณะรูปนี้หมายถึงพระพุทธเจ้านะฮะ ค่ะ
ทำให้เกิดแบบนี้เกิดขึ้นได้เห็นที่จะวอดวายด้วยพิษพญานาคคราวนี้เป็นแน่นะครับ
แต่ครั้งนั้นนะฮะ พอล่วงราตรีรุ่งเช้านะครับ พระสัพพัญญูเจ้า
บันดาลให้นาคเนี่ย ขดกายลงไปในบาทได้ จากตัวใหญ่อย่างเงี้ย
แล้วก็ทรงสำแดงแก่อุรุเวลกัสปะให้ได้เห็น
แล้วทรงตรัสบอกว่านาคนี้สิ้นฤทธิ์ด้วยพระองค์
นี่คือความหมายของภาพภาพนี้
เป็นที่มาของประวัติของพญานาค กับพระพุทธศาสนาด้วยนะฮะ ค่ะ นะคะ
ทีนี้ค่ะพระมหาภัยวันก็เลยบอกว่า

และที่มีการเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้นะ
ความหมายก็คือเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า
พระพุทธเจ้าท่านพยายามจะแสดงให้กลุ่มคนที่หลงเชื่อในพญานาค
ได้รู้ว่าพญานาคก็แค่สัตว์เดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้
ตามตำนานแล้วพญานาคเวลาบำเพ็ญบุญและอธิษฐาน
เขาจะอธิษฐานเพื่อต้องการจะเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ
เพราะมนุษย์เนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมได้
สามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้
พวกนักบวชนอกรัฐธิเนี่ยเขาจะบูชาพญานาคกันมาก
เพราะเขาเชื่อว่าพญานาคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
แต่นี้พอพระพุทธเจ้าท่านประกาศศาสนาเนี่ยท่านสอนตรงกันข้ามเลย
ท่านมองว่าการไปกราบไหว้สัตว์เดรฉานเนี่ยมันไม่นำไปสู่ทางพ้นทุกข์
ท่านก็เลยไปโปรดชะดินสามพี่น้องนะชะดินบอกว่าถ้าอยากอยู่ก็ไปอยู่ในโรงไฟที่พญานาคอยู่สิ
พระเจ้าก็เลยไปอยู่ให้เลยแล้วก็ทรมานพญานาค
จับพญานาคเนี่ยบีบใส่บาทเนี่ย ให้เหลือตัวนิดเดียวเนี่ยมันเป็นมันเป็นธรรมาธิษฐาน
ก็คือเป็นเรื่องของการแสดงให้เห็นธรรมะว่าเนี่ยโดยที่สุดแล้วไอ้อิทธิฤทธิปฏิหารอะไรเนี่ยมันของเล่น
มันของเล่นมันสู้ธรรมะไม่ได้หรอก
เกี่ยวอะไรกับลุงพลไหมอืมตั้งใจจะบอกอะไรไปยังลุงพลหรือเปล่า

แต่อย่างลุงพลเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเหมือนกันว่า
หมอปลาเป็นกรยานมิตรที่ดีแล้วเพราะขัดไม่อยากให้สร้างพญานาค
แนะนำในสิ่งที่ถูกที่ควรแต่ลุงพลไม่เชื่อ
ไปเชื่อคนยกยอเห็นดีเห็นงามกับตัวเองเท่านั้นนี่ค่ะ อ่าก็นี่
ที่จริงเตือนทุกคนเลยคือคือพูดตรงคือเตือนทุกคนเลย
ไม่ได้ไม่ได้เตือนลุงพลลุงพลอะไรสักคนเตือนทุกคนที่งมงายเกี่ยวกับเรื่องนี้
อย่าไปพากันไปในทางที่มันไม่ควรจะพากันไป
จริงจริงนำมาว่าแต่ก่อนเนี่ยนะลุงพลเนี่ยตอนที่อยู่กับหมอปลาเนี่ย
แต่มาว่าถูกทางแล้ว ควรจะฟังคำเตือนของกรยานมิตร
พระเจ้าบอกว่ากัลยาณมิตรเนี่ยจะพูดสิ่งที่เราไม่อยากฟัง แต่ถ้าเราไปฟังไอ้คนที่มาป้อยอเรา
มายกย่องเรา มาชื่นชมเราอย่างเดียวเนี่ย
ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างนั้นอย่างนี้ไปชวนเราทำอะไรที่มันจะพาคนงมงายไปไหว้แม่ตะเคียนกันบ้าง
นาคบ้างแต่สุดท้ายก็พังหมด อ่าพระท่านเล่าให้ฟังนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ค่ะใช่ค่ะ